พาคุณผู้ชมไปบ้านโป่งราชบุรีกันหน่อยนะคะที่นั่นแหม่เหล่านักท่องเที่ยวราตรี
เขากำลังเที่ยวกลางคืนกันอยู่แหละค่ะก็ไปเต้นไปดื่มกินพูดคุยกับเพื่อนในร้านนะคะ
ปรากฏว่ามีคู่อริที่เขาตีกันมาตั้งแต่ช่วงวันงานลอยกระทงแล้ว
มีปัญหาทะเลาะกันมาด้านมาเที่ยวร้านเดียวกัน
ตอนแรกก็หวั่นใจนะว่ามาจะตีกันหรือเปล่า
ไม่นะเขามาคุยปรับความเข้าใจจับ
สพบ้านโป่งกับกู้ภัยลงพื้นที่โต๊ะเต๊ะขวดเขิดกระจายล้มระเนระนาด
กลางร้านมีร่างนายสมชายเจริญมี
ไม่ใช่วัยรุ่นแล้วนะที่เล่าไปอายุสี่สิบเอ็ดปีนะคะ

หงายเสียชีวิตอยู่ที่พื้นนะคะ
สภาพคือมีกระสุนปืนเก้ามมยิงเข้าร่าง
ไปห้านัดเข้าหัวสองนัดลำตัวอีกสามนัด
นายสมชายเสียชีวิตทันทีในที่เกิดเหตุ
ส่วนคนก่อเหตุชื่อนายสุรศักดิ์สุวรรณภักดีนี่ก็ไม่เด็กแล้วค่ะ

เจ้าหน้าที่รวบตัวได้คาร้านขณะกำลังหลบหนีเลยนะคะ
จับได้พร้อมปืนเก้ามอมอด้วย
สภาพคือถูกรุมสกรรมจนหัวบวมอะค่ะ

เจ้าหน้าที่ก็ต้องนำส่งโรงพยาบาลบ้านโป่งก่อนเบื้องต้น
สอบถามเรื่องราวมันเกิดอะไรกันขึ้นเนี่ย
เขาเล่าบอกว่านายสมชายผู้ตายมาเที่ยวกับกลุ่มเพื่อน
ส่วนนายสุรศักดิ์คนก่อเหตุก็มาเที่ยวกลุ่มเพื่อนในร้านเดียวกันนี่แหละ

แล้วสองคนที่เขารู้จักกันมาก่อนนี่คือสภาพ
นายสุรศักดิ์คนก่อเหตุเนี่ยเลือดอาบเหมือนกันโดนรุมสกรรม
คือต้องบอกว่าสุรศักดิ์กับสมชาย
เขามีเรื่องบาดหมางกันมาก่อนแล้ว

ทะเลาะกันในงานลอยกระทงมารอบนึงแล้ว
จังหวะดันบังเอิญมาเจอที่ร้านแล้วนั่งโต๊ะใกล้กันอีก
ได้ทีปรับโอกาสได้ทีปรับความเข้าใจกัน
เออก็จับมือพูดคุยเลิกแล้วต่อกันนะเราจะไม่ทะเลาะกัน ค่ะ
ก็ดูจบด้วยดีอะค่ะแล้วก็ต่างคนต่างแยกย้ายไปดื่มเหล้ากับเพื่อน
จังหวะร้านกำลังจะปิดอยู่สุรศักดิ์เดินออกไปนอกร้าน
แล้วย้อนกลับมาพร้อมกับปืนในมือไม่พูดอะไรด้วยนะ
เดินมาถึงโต๊ะของสมชายปุ๊บจ่อยิงเลยค่ะ
ห้านัดรัวรัวสมชายไม่ทันได้ตั้งตัวนะคะ
ลงไปกองนอนตายกับพื้นทันทีเลย
ทางร้านก็ตกใจคนก็วิ่งหนีตายกัน
รีบแจ้งเจ้าหน้าที่มาควบคุมตัวนายสุรศักดิ์ที่ยังเมาอยู่เลยค่ะ
คิดว่าคือไอ้ตอนเลิกแล้วต่อการพูดคุยกันอะ
มันคงเป็นอารมณ์ครึ่งก็เลิกก็ได้แต่อีกใจหนึ่งอาจจะยังเคืองอยู่
แล้วพอเล่าเข้าปากไปไงมันควบคุมอารมณ์ไม่ได้

เบื้องต้นโดนไปเลยค่ะข้อหานักนะคะฆ่าผู้อื่น
มีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในความครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
พาอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไปในเมืองหมู่บ้าน
หรือทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
เจ้าหน้าที่ก็นำตัวนายสุรศักดิ์ส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีแล้วค่ะ